ที่จังหวัดปราจีนบุรีไม่ใช่โค้งร้อยศพแต่เป็นแยกร้อยศพเพราะว่าวัดใจกันนะฮะคุณผู้ชมครับ
วัดใจกันระหว่างคราวนี้เป็นรถตู้กับฟอร์จูเนอร์ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมดูฮะนี่ครับ มาแล้วทำไมมาเร็วจังเลยนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับ คือไม่มีสัญญาณไฟนะคือคอยวัดใจ
แล้วก็แหมถ้าสบตาได้ต้องสบตาฝั่งตรงข้าม
จะมาไหมจะมาไหมนี่ฮะรถตู้ออกไปปั๊บฟอร์จูเนอร์ชนโครมก็ให้
ทั้งที่ข้างหน้ารถฟอร์จูเนอร์เห็นไหมรถสีดำ
เขาค่อยไปช้าช้า คือถ้ามันเป็นแยกวัดใจทุกคนมา
ต้องชะลอก่อนหรือเปล่าใช่ใช่ไหม นะครับนี่แหละฮะ
แปดโมงครึ่งได้ครับวันนี้ครับตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีนะครับ
ไปที่เกิดเหตุเป็นสี่แยกบ้านดงบังตะบนดงขี้เหล็ก
หรือคนแถวนี้เรียกว่าแยกร้อยศพครับนะฮะไปถึงโอ้โห
รถตู้พลิกตะแคงอยู่แล้วนะครับผู้โดยสารไม่มีนะฮะ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บส่วนรถฟอร์จูเนอร์นะครับ
สีขาวคันก่อเหตุหน้าพังยุบนะฮะ ผู้โดยสารนะครับ
ที่อยู่ในรถก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเหมือนกันสอบถามคุณเฟื่องฟ้า
คนขับรถตู้เล่าบอกว่าออกจากบ้านมาขับไปคนเดียวนะ
จะเอารถไปตรวจสภาพพอถึงแยกนี้แถวนี้เขารู้กัน
ก็มองซ้ายแล้วนะมองขวาแล้วนะไม่มีรถใช่ไหม
ไม่มีรถก็ค่อยแล่นออกไปปรากฏว่าเธอบอกว่าฟอร์จูเนอร์มาจากไหนก็ไม่รู้
ส่วนฝั่งฟอร์จูเนอร์ฟังเขาบ้างคุณวิทยวัฒน์บอกโอ้ยผมมาจากรังสิต
รังสิตจะไปทำงานสะแก้วพอมาถึงจุดนี้ก็รู้ล่ะเป็นสี่แยก
ก็ชะลอความเร็วแล้วรถตู้ต่างหากไม่รู้โผล่มาจากไหนฮะ

ขับมาเนี่ย
ผมผมเห็นแล้วมันเป็นแยกครับ
เราก็พยายามชะลอแต่ทางนู้นเนี่ยเขาพยายามไม่ค่อยเลาะเข้ามา

ทีนี้เขาปรากฏว่าอยู่ใกล้เขาข้ามเข้ามาแล้วเราเหยียบเบรก
ชนเลยนะครับ ประมาณนี้

ไม่ครับก็ คือเราเห็นแล้วว่าเป็นแยกเราชะลอแล้ว
ใช่ครับ

ใครผิดก็ดำเนินคดีไป
ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าติดไฟหน่อยได้ไหม

ถ้าติดไฟเป็นสัญญาณไฟเขียวไฟแดงไปเลย
ครับชาวบ้านบอกคุ้มนะ อ่า
เพราะว่าไฟกระพริบอย่างนี้เอาไม่อยู่วัดใจกันยังชนเลยครับ
เนี่ยค่ะเพราะมันสี่แยกด้วยนะคะ ฮะ